สวยงามมากเดี๋ยวซูมใกล้ๆใกล้ๆเห็นทั้งผีเสื้อเห็นทั้งกุหลาบอุ้ยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นบรรยากาศยามเช้าที่นำมาฝากคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ทุ่งดอกกุหลาบค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะไปเที่ยวใช่ไหมคะอย่าลืมวางแผนไปเลยสุดสัปดาห์นี้ก็เที่ยวได้นะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้ากันแล้วนะคะ
ที่พาคุณผู้ชมมาที่ทุ่งดอกกุหลาบแบบนี้เพราะอยากจะบอกว่าหน้าหนาวแล้วดอกไม้สวยเกิดขึ้นเยอะนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูการที่น่าไปท่องเที่ยวเพราะว่าอากาศดีค่ะฝนภาคใต้ก็ไม่ได้หนักมากนะคะ
ส่วนบริเวณภาคอื่นส่วนใหญ่ตอนบนเนี่ยอากาศจะเย็นมีหมอกในตอนเช้ามีฝนบางๆเพราะฉะนั้นตรวจสอบอุณหภูมิกันหน่อยละกันนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้อุณหภูมิพื้นราบโดยทั่วไปนะคะจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาเซลเซียสเล็กน้อยบวกลบไปนิดๆหน่อยๆนะคะ
แต่ว่ายอดดอยยอดภูก็เริ่มเย็นลงมาแล้วส่วนช่วงบ่ายค่ะอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังไม่ถึงกับร้อนนะคะ
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสโดยทั่วไปแต่จะรู้สึกได้ถึงอากาศแห้งๆบ้างนะคะ
พอมีแดดมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้นะคะส่วนเรื่องของมรสุมบ้างนะคะคุณผู้ชมจะเห็นกลุ่มพายุนะคะ
ทั้งสองลูกที่อยู่ขนาดประเทศไทยฝั่งซ้ายเนี่ยอ่าวเบงกอลนะคะบุญบุญก็ถือว่ายังอยู่ห่างไกลประเทศไทย
ยังไม่มีอิทธิพลอะไรแต่ว่าใครจะเดินทางไปแถบนั้นอินเดียเนี่ยนะคะก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศให้ดี
ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกบ้างส่วนบรรยากาศโดยรวมสภาพอากาศโดยรวมวันนี้
เหนือภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้ามีหมอกบางนะคะมีฝนบางพื้นที่เล็กน้อย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็เช่นกันมีฝนฟ้าขนองเล็กน้อย
ร้อยละสิบของพื้นที่อากาศเย็นๆสบายๆนะคะแถบพื้นที่จังหวัดที่ติดกับทะเลนะคะ
ก็สามารถที่จะท่องเที่ยวกันได้สบายๆแต่ว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะเป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักมากที่สุดร้อยละหกสิบของพื้นที่
ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากหน่อยประมาณสักสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนเบาๆร้อยละสิบของพื้นที่ก็มีด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนแล้วก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
ยังไงก็แล้วแต่พาตัวเองไปอยู่ในที่บริสุทธิ์ก็จะทำให้ได้อากาศที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ